ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดในสามโลก

แล้วก็ขายดีมากว่าสามสิบปีแล้วค่ะ
ลับความอร่อยคืออะไรติดตามในช่วง

ตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว
ของตันพระขนงแถวนู้นดั้งเดิมมาจากนู้น

อะไรทำให้เราถึงต้องแบบตลอดขนาดนั้น

คนขายจบป .สี่ ครับ

ก็หลาย ๆ อย่างครับน้ำซุปน้ำเข้มข้นอร่อยครับ

เป็นพริกเป็นถั่วอะไรพวกนี้ทำเองครับ
เนื้อไก่เหนียวนุ่มตีนไก่แล้วดูดเปื่อยติดปากครับ

มันจะแข็งกระด้างนะครับถ้าถ่านกับแก๊สไม่เหมือนกันนะครับ

เปื่อยนุ่มนะครับขาก็นุ่มขาก็ขายดีนะครับ
ก็รสชาติมันจะดีคนนิยมทานเยอะครับ

อาทิตย์หนึ่งกินประมาณ สามสี่ ครั้ง
ร่อยรสชาติเข้มข้นดีอะค่ะ

กินตีนไก่ของร้านเตี๋ยวไก่ปสี่เป็นไง

ต้องมาลองทานดูนะคะ
ถูกใจแน่นอน

ก็ดีใจที่ทำให้ให้ให้คนทานทุกวัน
ได้ทำให้คนทานทุกคนอร่อยทุกคน
ถ้าใครอยากทานก๋วยเตี๋ยวไก่ก็มาเชิญเลยนะครับ

โทรมาหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด หก เก้า นะครับ

เออสั่งไปเลยตีนล้วนเลย